แต่ว่าตอนนี้ดูข่าวอื่นกันด้วยนะฮะ

เหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของหนุ่มที่เขาเครียดค่ะ

คือไปง้อเมียคือเรื่องของผัวเมียละเหี่ยใจจริง
ตามไปง้อเมียนะคะที่ร้านหมูกระทะ
กลายเป็นว่าคือเมียเนี่ยไล่กลับ
ฉุนค่ะเลยคว้าปืนออกมายิงขึ้นฟ้า
ทีนี้ตำรวจค่ะของสพพนัทนาพัฒนานิคมนะคะจังหวัดลบบุรี
ทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบกว่า ยี่สิบ นายเลย
ก็ไปพร้อมทั้งโล่นะคะอุปกรณ์ต่าง
ไปเจรจากลายเกลี่ยพูดคุยกับชายคนก่อเหตุนี่แหละ
คือเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นใช้ปืนไปจี้ภรรยาตัวเอง
แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาเข้าใกล้รถด้วยนะคะ
หลังก่อเหตุเจ้าตัวยิงปืนขึ้นฟ้าไปสองนัด

ตำรวจบอกใช้เวลาเจรจาอยู่นานเพราะเขาคลุ้มคลั่งมาก
ไม่เป็นผลนะสถานการณ์เริ่มที่จะตรึงเครียดขึ้นเรื่อยนะคะ
แล้วก็ตำรวจกันตรงนั้นหมดเลยนะคะไม่ให้ใครเข้าใกล้ที่เกิดเหตุ
ชาวบ้านที่บอกว่าอยู่ในเหตุการณ์นั่งกินหมูกระทะเนี่ย
โอ้โหวิ่งหนีกันเอาตัวรอดจ้าละวันนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าร้านหมูกระทะที่ชื่อว่าธนพลซอยสิบแปด
อยู่แถวทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะ
เส้นตำบลพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคมที่ลบบุรีนี่แหละค่ะ
ตำรวจเนี่ยเจรจาอยู่ตั้งนานสุดท้าย
ไปใช้วิธีด้วยการไปรับตัวพ่อแม่ผู้ก่อเหตุมาพูดคุย
เนี่ยเนี่ยพยายามมาไกล่เกลี่ยเพราะเดี๋ยวมันจะบานปลาย
ในที่สุดค่ะตัวผู้ก่อเหตุสามีคนนี้ยอมวางอาวุธปืนนะคะ
ขนาดเก้ามอมอแมกกาซีนมีกระสุนอีกเก้านัดนะ
แล้วเจ้าตัวก่อนหน้ายิงไปแล้วสามนัด
ส่วนเก้านัดก็พร้อมจะยิงเสมอนะคุณ
ใช่ค่ะภายในรถเนี่ยนะคะที่ตัวเขาเนี่ยยิงเข้าไปในรถ
ไม่ได้พบว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
แต่มันมีร่องรอยกระสุนแล้วค่ะนะคะที่กระจกหลังด้านซ้ายทะลุเบาะรถเลย
ก็มีการคุมตัวสามีคนนี้ผู้ก่อเหตุไปสอบสวนนะคะที่สพ.
ทราบชื่อต่อมาคนก่อเหตุก็คือนายธีรพัฒน์วงกุหลาบค่ะ
อายุสี่สิบสามปีเจ้าตัวเนี่ยอยู่ในอาการเครียดนะ
ก็ยังไม่ได้ให้การใดกับเจ้าหน้าที่ตอนแรก
พอตอนหลังเหมือนเริ่มผ่อนคลายก็เลยเล่าฟังให้ฟังแบบนี้ว่า
เขาขับรถออกมาตามหาภรรยาภรรยาคนนี้อยู่กินกันมานานหลายสิบปี
มีลูกกันสองคนนะคะวัยสิบหกแล้วก็วัยสิบห้านะคะ
ตอนหลังทะเลาะบาดหมางกันตลอดภรรยาก็หนีออกจากบ้าน
เจ้าตัวบอกว่าพยายามแล้วนะอยากจะขอโทษไปง้อขอคืนดี
แต่เมียไม่ยอมคุยด้วยเขาเครียดแล้วเขาบอกว่าลูกเองก็ห่วงแม่
สุดท้ายมาเจอว่าอ้าวภรรยาตัวเองไปนั่งกินหมูกระทะอยู่กับเพื่อน
ก็เข้าไปขอพูดคุยแต่กลายเป็นเมียบอกให้กลับไป
ตัวเองก็เลยโมโหเดินไปที่รถคว้าปืนออกมา